คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีวัยเบญจเพศที่ฉะเชิงเทรานะคะ
ร้องสื่อค่ะก่อนร้องสื่อเขาร้องไห้นะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กลัวค่ะสองเรื่องโดนปลาระเบิดสองกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะคนที่ปลาระเบิดขวดปลาขวดแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
เพราะเพราะเขาเป็นอะไรเป็นลูกชายการเมืองนักการเมืองท้องถิ่น
ถูกต้องเขาเป็นลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อน
เป็นคลิปที่มันเป็นเหตุการณ์ปามระเบิดปิงปองนะฮะ
แล้วก็ขวดเบียร์อันนี้คือหลักฐานนะที่เห็นในภาพเนี่ย
มันเป็นขวดเบียร์นะฮะเห็นไหมมันมีขวดแตกมีเศษขวดแตกเนี่ยอยู่ที่หน้าบ้าน
เลขที่เจ็ดสิบแปดทับสามหมู่เจ็ดนะฮะตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขต
จังหวัดฉะเชิงเศร้าซึ่งคนในบ้านก็ต้องออกเนี่ยฮะ
ออกมาช่วยกันเก็บกวาดเนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลย
ค่ะนี่เป็นคลิปตอนที่หนุ่มวัยยี่สิบห้าปีที่บอกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อเนี่ย
เขาออกมาไลฟ์ให้เห็นแบบนี้นะคะว่าเนี่ยร่องรอยหลังจากที่ถูกกลุ่มวัยรุ่น
ที่เขาอ้างว่าเป็นลูกชายนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ย
มาปลาขวดปลาระเบิดปิงปองใส่ที่บ้านเขานะคะ
คนที่ออกมาโพสต์เรื่องราวแล้วก็ร้องทุกข์กับเราเนี่ย
ชื่อว่าคุณเจมส์ชื่อจริงก็คืออนุวัฒน์หอมเนียนอายุ ยี่สิบห้า ปีท่านนี้ค่ะ
นำมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็เล่าให้กับนักข่าวเราฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยช่วงสักประมาณหกโมงครึ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีชายคล้ายกับคนจิตหลอนเมาสารเสพติดก็คือติดยาเสพติดนั่นแหละนะฮะ
มาเฝ้ามองพี่สาวคืออย่างนี้คุณผู้ชมร้านของเขาเนี่ยร้านของเจมส์กับพี่สาวเนี่ย
เปิดเป็นร้านขายน้ำก็มีทั้งชากาแฟแล้วก็เครื่องดื่มทั่วไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่เจมส์บอกว่าลักษณะคือคล้ายคนหลอนนะคะ
มองพี่สาวอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็เข้ามาทำทีพูดคุยกับคุณตาวัยเกือบเก้าสิบปี
นั่งอยู่บนรถเข็นวิวแชร์นะคะเจนบอกว่ามันดูแปลกนะ
ทีนี้เจมส์ทำไงเจมส์ก็เลยบอกว่าให้ออกไปเดี๋ยวร้านจะปิดแล้ว
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพูดกลับไปดีนะคะไม่ได้พูดจารักษณะคือไล่นะ
บอกแบบนี้แล้วปรากฏว่าชายคนนี้แหมเหมือนพูดง่าย
ออกไปจากร้านจริงค่ะออกไปเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
คราวนี้กลับมาพร้อมอาวุธครบมือเลยนะคะชักมีดดาบยาวออกมา
ขู่จะทำร้ายเจมส์แล้วก็คนในบ้านซึ่งในบ้านเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วย
แล้วที่สำคัญเขาทุบขวดเบียร์ให้เป็นปากฉลามหวังจะแทงเจมส์นะคะ
ก็เลยไล่ให้ออกไปพร้อมกับรีบโทรแจ้งตำรวจสภสนามชัยเขตที่ฉะเชิงเทราค่ะ
แล้วช่วงที่รอตำรวจมาปรากฏว่าชายคนนี้ยังไม่หยุดหย่อนนะฮะ
ยังไม่ลดละความพยายามไปพากลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นมา
ยกขยงมานับสิบคนค่ะมาพร้อมกับระเบิดปิงปอง
แล้วปลาใส่ที่หน้าบ้านของเจมส์ค่ะ
แล้วเห็นไหมคะคนในบ้านก็ตกใจก็กลัวกันนะคะ
ก็เลยไลน์ไปบอกเพื่อนแล้วก็ไปบอกชาวบ้านในชุมชน

แล้วก็พยายามไล่กลุ่มวัยรุ่นออกไปไล่ถึงสามรอบด้วยกันค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นที่มาด้วยเพิ่งจะรู้ความจริงว่าตัวเองก็ถูกหลอกมาเหมือนกัน
เพราะผู้ชายคนที่เป็นต้นเรื่องที่มามีเรื่องกับเจมส์เนี่ยนะคะ
หลอกกลุ่มวัยรุ่นมาบอกว่าผมโดนรุม
แล้วกลุ่มวัยรุ่นเขาก็นึกออกไหมคะว่าเพื่อนโดนรุมทำไง
ก็เลยมาค่ะมากันเป็นกลุ่มเลยนะคะ
สรุปแล้วกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นก็เข้ามาขอโทษเจมส์นะคะ
บอกว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะถูกโดนหลอกนะคะถูกหลอกมาค่ะ
แล้วจังหวะที่ตำรวจมาถึงคุณผู้ชมเป็นจังหวะเดียวกัน
กับผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังปาระเบิดใส่เป็นรอบที่สี่นะคะ
สุดท้ายแล้วก็หลบหนีไปได้พร้อมกับความมืด
ทีนี้เจมส์บอกว่ากลัวนะที่ต้องเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
กลัวว่าหนึ่งคนในบ้านจะได้รับอันตราย
เนื่องจากว่าคนก่อเหตุเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่น
แล้วเพิ่งจะออกจากคุกมีพฤติกรรมอันทภาณ
คนในชุมชนเขากลัวกันเขาหวาดภาวะกัน
ก็เลยร้องผ่านสื่อบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยด่วนนะคะ
ล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวเจมส์นะคะ
เพราะว่าตำรวจได้มีการเร่งไล่ล่าตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุรายนี้มาแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มรีบดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ
นี่นี่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกนักการเมืองท้องถิ่นจริงแล้วมาทำแบบนี้